คุณผู้ชมมาดูเรื่องของขโมยขโจกันหน่อย
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มีหลายรูปแบบมาก

เป็นโจรหิวโซขโมยเป็ดพะโล้ท้ายรถไปกิน

ขอกันกินก็ได้อย่ามาขโมยกันแบบนี้เลย
คุณผู้ชมดูตามภาพกันพร้อมๆกันเลยผู้หญิงที่ใส่ชุดเดรสลายเนี่ยค่ะ เขาก็มายืนอ๋อไม่ใช่เดรสเนาะเป็นเสื้อเออ กางเกงขา สั้นเออมา ยืนนมๆมองๆอยู่ท้ายรถกระบะนี่แหละคือมี เสื้อยาวๆ หน่อยนะ อืม
ผู้โพสต์ในเฟซบุ๊คชื่อว่าแอปเปิ้ลพรธิวา

ตลาดใหม่ชนบุรีระวังโจรมันเยอะนะสมัยนี้

กับปลาหมึกคิดซะว่าทำบุญ

เซ็งเลยเนาะขอกินดียังจะดีสักกว่ามานั่งขโมยกันแบบนี้

ยิ่งช่วงเช้ามืดเนี่ยคือปกติแล้วเวลาไปจ่ายตลาดนะคุณ
มันซื้อหลายอย่างบางทีมันแบกพร้อมกันทีเดียวไม่ไหว
เขาก็ทยอยไงซื้อแล้วก็มาวางซื้อแล้วก็มาวาง
เป็นรถเก๋งมันก็ใส่ของไม่พอมันก็ต้องเป็นรถกระบะ
แล้วรถกระบะมันก็เปิดท้ายแบบนี้นะคะ
หลายครั้งเนี่ยร้านค้าเขาก็บอกโอ้โหเหนื่อยใจจริง

ให้ช่วยกันระมัดระวังเพราะว่าเผลอไม่ได้หายทันทีจริง
ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ขอนแก่นค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เหมือนกันนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดร้านค้าสะดวกซื้อ
ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านทุ่มในอำเภอเมือง
สวมเสื้อชมพูที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายมากับผู้หญิงอีกคน
หน้าร้านแล้วก็ลงไปซื้อของก่อนที่จะกลับออกมา

เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่เขาก็ทำเป็นซื้อของอยู่ข้างในใช่ไหม
ธรรมเนียนเหมือนเป็นลูกค้าจังหวะออกมาเนี่ยแหละค่ะ
เดินผ่านรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายที่จอดอยู่ข้างกัน
คือส่วนใหญ่คนขี่มอเตอร์ไซค์มักจะทิ้งกระเป๋า

หน้ารถของมอเตอร์ไซคันนี้มีกระเป๋าสีดำวางอยู่
เขาก็เดินเนียนออกมาเฉียดไปก็เฉียดมา

เดินขึ้นรถตัวเองแล้วก็ขี่ออกไปเลย
แต่ว่าไม่รอดนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพหน้าชัดเจนมาก

ก็คือนายจักรินสร้อยสายหรือว่าฟลุ๊กอายุ สามสิบเอ็ด ปี

เงินสดเก้าร้อยหกสิบบาทแล้วก็รถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ
ผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพบอกว่าทำจริง
ก็เห็นกระเป๋าวางอยู่แต่ไม่เห็นมีคน
ก็เลยหยิบไปเอาแบบนี้ก็ได้เนอะ

แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยค่ะ